แตงโมลูกโตๆรสหวานค่ะรับประทานติดอกติดใจนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแตงโมของสวนดิฉันเนี่ยนะใส่ปุ๋ยนิดเดียวใส่น้ำก็ไม่ต้องเยอะรดน้ำไม่ต้องแยะอุ้ยคุณผู้ชมแค่นี้ก็ผลผลิตดีงามเดี๋ยวใครอยากได้จองคิวไว้เลยนะจ๊ะแต่ใครที่อยากจะรู้สภาพอากาศโอ้ยเป็นห่วงเป็นใยมากๆเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือนะจ๊ะแม้ว่าอากาศจะหนาวอากาศจะเย็นแต่ดัชนีคุณภาพอากาศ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
เรื่องของอากาศบ้างค่ะในช่วงนี้นะคะทางตอนบนของประเทศคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ยังคงมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมทำให้บริเวณดังกล่าวอากาศเย็นถึงหนาว
ดอยยอดภูยังคงมีน้ำค้างแข็งมีแม่คณิ้งมีเหมือยขาบให้ได้ถ่ายรูปสวยกันอยู่
ใครอยากจะไปท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนได้แต่อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยกันไปด้วยนะคะ
ภาพรวมแล้วภาคเหนือภาคอีสานคือแถบตอนบนของประเทศมีอากาศเย็นถึงหนาว
ขณะที่ยังคงมีลมแรงในหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นตอนเช้า
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสรู้สึกได้ถึงลมที่พัดมา
ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนตกได้ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีเมฆบางส่วนกับฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ตั้งแต่สงขลาลงไปจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันมีเมฆบางส่วนฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้อากาศเย็นในตอนเช้า
ยังคงเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นละอองนะคะแม้จะไม่มากแต่ก็ไม่ควรประมาทค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะหาผลไม้คลายร้อนเพราะว่าแม้ตอนเช้าอากาศจะเย็นกลางวันเนี่ยแดดจัดเลยนะคะ
ผลไม้อย่างแตงโมก็ทำให้สดชื่นแล้วก็ได้ความอร่อยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันตอนนี้ขอเคลียร์ออเดอร์ให้กับลูกค้าแล้วก็คุณชนะคุณใบตองก่อนเห็นว่าจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยน่ารักที่สุดเลยนะคะ
ดิฉันขอไปจัดการตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ
อ่าน้องกระต่ายไหนสิลูก